สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
เช้านี้คงต้องให้ความสำคัญกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับพายุที่ก่อนหน้านี้ครับ
สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือดอมเรยล่าสุด
เมื่อวานนี้ครับได้พัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่องนะครับ
กลายเป็นพายุอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้ลมหนาวได้แผ่วลงไปนะครับ
แล้วก็พายุนั้นมีการเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณอ่าวไทย
ซึ่งเป็นจุดที่น้ำทะเลอุณหภูมิสูง
จึงทำให้พายุลูกนี้นั้นสามารถที่จะพัฒนาความระลมต่อเนื่อง
ส่วนจุดที่มีฝนตกในบริเวณประเทศเวียดนามประเทศลาวจนทำให้เกิดความเสียหายนั้น
ขณะนี้ความหนาวเข้ามาปกคลุมไม่ต้องกลัวนะครับ
เมืองไทยของเราไม่ได้รับอิทธิพลแน่นอนโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนถึงตอนกลาง
ส่วนนี้แหละครับคือพายุที่ต้องจับตาตลอดวันนี้ทั้งวัน
หลังจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้มีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่อง
จากบริเวณทางฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ขึ้นไปบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขัน
จังหวัดชุมพรนะครับหลังจากนี้ก็จะค่อยเคลื่อนไปสู่บริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทร
อินเดียต่อไปนี่คือการคาดการณ์การเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นะครับ
จุดสีส้มจุดสีชมพูคือบริเวณที่มีฝนตกหนักจากพายุเรื่องกล่าวนะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวช้านะครับค่อยเคลื่อนผ่านในบริเวณพื้นที่ทาง
ตอนบนของบริเวณจังหวัดชุมพรแล้วก็ค่อยเคลื่อนลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอต่อไปนะครับ
ส่วนหางก็ยังคงพัดปกกลุ่มต่อเนื่องวันนี้ตลอดทั้งวันครับในบริเวณดังกล่าวนั้น
ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับตั้งแต่ตอนกลางลงไปฝนก็จะลดลง
หลังจากนี้คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะพัฒนาความระลมต่อเนื่อง
สามารถที่จะกลายเป็นไต้ฝุ่นอีกหนึ่งลูกได้นะครับ
บริเวณใจกลางของอ่าวเบงกอซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเราแน่นอน
แต่จากพายุลูกนี้จากลมหนาวที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลต่อสภาพอากาศแต่ละจุดแต่ละพื้นที่อย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือนั้นจะเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบจากลมหนาวทีหลังสุดนะครับ
ดังนั้นในวันนี้ตลอดทั้งวันต่อเนื่องเนี่ยนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้อากาศยังคงหนาวเย็นนะครับ
เฉลี่ยแล้วอุณหภูมินั้นยังคงเย็นต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
สุดที่ประมาณหกองศาถึงสิบสององศาบนยอดดอยนะครับ
ส่วนต่ำสุดพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาครับสูงสุด ยี่สิบแปด องศา
ภาคอีสานครับมีลมแรงนะครับอากาศเย็นนะครับ
อุณหภูมินั้นยังลดลงต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตครับ
ต่ำสุดบนยอดภูอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
อุณหภูมิพื้นราบครับต่ำสุด สิบแปด องศาครับสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับมีอากาศเย็นนะครับกับมีลมแรง
มีฝนเล็กน้อยนะครับต่ำสุด สิบแปด องศาสูงสุด ยี่สิบเจ็ด องศา
ภาคตะวันออกครับอากาศเย็นกับมีลมแรงเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็มีฝนเล็กน้อยต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด ยี่สิบแปด องศา

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยเจ็ดสิบของพื้นที่
เน้นนะครับจุดที่พายุเคลื่อนตัวผ่าน
ประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
ต่ำสุด ยี่สิบ องศาครับสูงสุด ยี่สิบเก้า องศา
ทะเลคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองครับคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ดังนั้นชาวเรือควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ฝั่งอันดามันครับพบว่ามีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็น
พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูนครับ
ต่ำสุด ยี่สิบ องศาครับสูงสุด สามสิบสาม องศา

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร

มีโอกาสเกิดฝนปล่อยเท่านั้น
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับมีทั้งเรื่องของลมหนาว
มีทั้งเรื่องของอากาศเย็นอย่างต่อเนื่อง
ใครที่อยู่บริเวณทางตอนบนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

กับอุณหภูมิสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ทั่วโลก
ใครจะเดินทางท่องเที่ยวสภาพอากาศเป็นอย่างไร

นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว

โปรดติดตามตอนต่อไป